แต่ยังไม่หมดอ้าวใครว่าจะมาฝากแค่นี้ยังมีอีกคุณ
ยังไม่หมดเหรอคะอีกที่หนึ่งค่ะจังหวัดชัยนาธ
ที่นี่เขาก็จะเป็นการแข่งขันเรือยาวเข้าพรรษา

เป็นยังไงคะบรรยากาศงานแข่งขันเรือยาวเข้าพรรษาจังหวัดชัยนาทชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพัน
แต่ละคนนี่โอ้โหที่เรียกว่าเป็นฝีพายเห็นไหม

คุณคะคุณจะเตรียมลงแข่งกับเขาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉัน กำลัง ซ้อมอยู่ กู้ภัย ก็ มา เอา
น้องใบตองคุณมีใบพายแล้วใช่ไหม

ดิฉันก็มีพายล่ะค่ะคุณชนะ

นี่ค่ะพายของดิฉันพายสับปะรดค่ะ

แบบนี้ก็ฮากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับ

ทำไมครับเอาเท้าราน้ำอย่างเดียว

ถ้าเอาเท้าราน้ำนานมันจะเป็นยังไง

ไปดูดีกว่าว่าเขาแข่งขันกันสนุกขนาดไหน

และที่สำคัญนี่การแข่งเรือยาวจะต้องมีคนภาค

โอ้โห ตาก็ดูจ้องเรือไปด้วยปากก็พูดไปด้วย
หายใจก็หายใจไปด้วยแหม่สุดยอดจริง
เพราะฉะนั้นไปดูฝีไม้ลายมือการพากเรือยาวของพี่เขา

นะครับฟังไม่รู้เรื่องเลย

แต่ทีมภาคนี้คือทีมงานจราเข้เพชรสองแควร์

กะขอวางก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะไปฝึกซ้อมกันสำหรับการแข่งเรือยาว